ก่อนนะครับ

ก็เตะซ้ำไปด้วยนะครับก็มีคนห้ามนะฮะ
คลิปก็จบลงไปตรงนั้นนะครับ

ท่านผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ตุนะครับร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาล บนถนนพรหมประเสริฐในตัวเมืองชัยนาทตรงนี้ฮะ วันนี้ร้านก็ปิดนะครับอาอาจจะเป็นเพราะว่าสลากก็ยังไม่ออกมาด้วย นะครับ เจอชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกเขาเห็นคลิปแล้วผู้ชายที่ถูกชกจนสลบไปเลยเนี่ย ชื่อว่าในนิก ปกติค่ะ ก็อยู่แถวนี้นี่แหละเป็นคนสติไม่ค่อยดีนัก ก็จะเมาเหล้าตลอดเวลากินเหล้าตลอดเวลาแต่ก็ไม่เคยทำร้ายอะไรใครส่วนคลิปอืม
เหตุการณ์ตรงนี้เขาบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ชาวบ้านบอกกับเรานะ เราก็เลยตามหาจนเจอนิกนะฮะท่านผู้ชมครับ ผู้ชายเสื้อสีแดงที่นอนไปเนี่ยนี่ฮะนี่คือนิก นิกเนี่ยวันนี้ไปเจอเนี่ยกำลังนั่งดวดเหล้าขาวอยู่เลย แล้วจานตรงข้างๆขวดเหล้าเนี่ยเป็นลาบเป็ด นี่ฮะ ค่ะ อ้อ นั่งดื่มเหล้าอย่างสบายใจลาบเป็ดแกล้มด้วย
เขาบอกอย่างนั้นฮะ
ได้ติดใจโกรธเคืองอะไรเขาใช่ไหม อ๋อไม่ผมตั้งใจให้มันต่อย ก็แย่เด็กอยู่ที่ไม่ทำอะไรได้ ชกมาสามเข็มไหมเนี่ยใส่มันใส่แหวน จะคุยกันเมื่อ วันนี้ก็เข้าไป ทำไมอะ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
สาม สามถึงเลข สามสองกับสามเจ็ดไม่มี ไม่ได้เป็นไร อ๋อแต่เราก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรเขาใช่ไหมตอนเนี้ย
ไม่แล้วผมตั้งใจให้มันชกอะ ผมเล่นอะไรเจ็บๆ
แต่ชาวบ้านบอกว่าเขาสติไม่ค่อยดีนะส่วนเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก มกราคม
ในนี้ก็มาต่อว่าด่าทออยู่หน้าร้านด่าเขาด้วยด่าภรรยาเขาด้วย
เมื่อก่อนก็มาชอบไถเงินซื้อเหล้านะพักหลังภรรยาไม่ให้ก็มาโวยวายเขาก็เลยเนี่ยฮะก็เลยลงไม้ลงมือกันไป